ที่ลบบุรีครับคนขับกระบะขับมาอยู่ดี
ดึกแล้วนะมืดแล้วนะเฮ้ยเห็นอะไรไม่รู้คนหรือเปล่าอะ
แต่เขาเบรกไม่ทันแล้วฮะ เลยขับทับไปลากไปประมาณหลายร้อยเมตรเหมือนกัน เหรอ
จอดรถลงมาดูศพครับอุ้ยเป็นศพผู้ชายครับ
เหตุเกิดบริเวณถนนสุรนารายช่วงหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ พื้นที่อำเภอโคกสำโรง
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้สามทุ่มสิบห้านาทีครับตำรวจไปตรวจสอบ
ตรงบริเวณไหลทางเนี่ยมีกระบะสีขาวต่อเติมดัดแปลงเป็นรถเทรลเลอร์สำหรับใช้ลากจูง
นี่ฮะเนี่ย ลากสิ่งนี้มา ร่างของคุณสิริชัยอายุยี่สิบสองปี เป็นร่างไร้วิญญาณนะครับ
แล้วสภาพขออภัยนะแหลกเหลวเลยฮะ ขาผู้เสียชีวิตเนี่ยติดอยู่กับแหนบรถ
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนก็ล้มคว่ำอยู่ข้างทางล้อหน้าเนี่ยมีรอยโดนชนด้วยจนพังยุบแล้วก็ยางแตก
ถามคนขับกระบะหน่อยชื่อคุณอานนท์เล่าให้ฟังว่า
ผมเนี่ยขับรถออกมาจากอำเภอโคกสำโรงจะมุ่งหน้าไปยังตำบลวังเพลิง
พอถึงจุดเกิดเหตุครับ คุณอานนท์บอกผมเนี่ยเห็นร่างคล้ายกับคนนะ
นอนแน่นิ่งอยู่บนถนนแต่มันมืดอะพี่ อันนั้นเข้าใจได้ล่ะ
พอชนพอทับแล้วลากไปไกลป่ะ โอ้ เออ สามร้อยเมตรครับ ก็พอสมควร
คือเขาบอกเขาเบรกไม่ทันจริงอะก็พอจอดรถลงมาดูตกใจอะสิ
ไอ้สิ่งที่ลากมาดันเป็นร่างผู้เสียชีวิตครับ คุณอานนท์ก็เลยรีบแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบเลย
ตำรวจไปเจอยางอะไหล่รถยนต์ตกอยู่ใกล้กับรถมอเตอร์ไซค์ผู้ตายด้วย
แล้วก็มีร่องรอยการชนซึ่งก็สอดคล้องกับคำให้การของคุณอานนท์คนขับกระบะ
ตำรวจเลยสันนิษฐานว่าคนตายเนี่ยน่าจะขี่มอเตอร์ไซค์มาตามเส้นทาง
อีกแล้วเหรอแบบนี้ เป็นยางอะไหล่ของใครก็ไม่รู้
รถคันไหนก็ไม่รู้นะจนคนขับมอเตอร์ไซค์น่าจะได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็เสียชีวิตครับแล้วมันเป็นจังหวะที่รถกระบะของคุณอาน
เบื้องต้นตำรวจมอบร่างให้กับทีมกู้ภัย นำไปส่งผ่าพิสูจน์นะครับ
แล้วก็ลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในเส้นทางนี้อีกครั้งหนึ่ง
เพื่อจะหาสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้แล้วก็จะได้ดูว่า
ไอ้ยางอะไหล่เนี่ยมันตกมาจากคันไหนนะฮะ